สำหรับซีซั่นนี้ก็ไม่ไม่ได้เตรียมตัว
เพราะมันค่อนข้าง กระทันหัน
แต่ก็ดีใจเรายัง

Last minute นะคะพี่เต้เพิ่งบอกอะค่ะ เอ่อผม
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะ

ผมไม่แน่ใจแต่ว่าตัวผมเองอะมารู้ในกระทันหันมากเป็น last minute จริง ค่ะยังมีความหนักใจอะไรอยู่ไหมครับผม ๆโอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ

ว่าเรายังยังขาดอะไรอีกเยอะ

แต่เราก็พยายามที่จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ

มาแบบปรับปรุงอะไรบ้างไหมฮะ ดีครับก็

เราก็พยายามที่จะให้มันดีขึ้น

ในเรื่องของ คำพูดต่างๆนะครับ

จากครั้งแรกมาถึงจนถึงตอนนี้

เราเริ่มดีขึ้นแต่มันยังอีก ยาวไกล

กว่าจะกว่าจะใช้คำว่าโอเคหรือเก่ง

จะแก้ตรงไหนอะไรเงี้ยก็โอเค
ข่าวกับน้อง The Face เนาะ ซีซั่นนี้ เออ

รื่องนี้มีแต่ผู้ชายไง อ๋อ ไม่อาจจะ

เราเลือกที่จะไม่ออกมาตอบมากกว่า เรื่องดรา อะไรนะครับ
ผมก็ผมก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าว่าจริงๆมันมันเป็นยังไง
แค่แค่อาจจะเป็น timing ที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาเจอพี่ๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าเป็นเป็น timing ที่ผมได้ไปออกรายการก็ได้ไปพูดในรายการ

ก็ถ้าจะให้พูดอีกครั้งก็คงจะก็คงจะขอโทษทุกฝ่ายอีกครั้งนะครับ
ที่ต้องได้รับผลกระทบเพราะผมหรือว่าคำพูดหรือว่าการไม่ไม่ไม่ตั้งสติที่ดีพอ
ไม่ได้ไม่ได้เจตนาที่จะให้มันเป็น ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตด้วย โอ้ย

ถ้าเป็นไม่ใช่รายการสดแล้วเป็นตัดต่อ
เพราะว่าไม่งั้นคนคงแบบผมคงไม่มีที่ยืนในสังคม
เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่า ชอบพูดอะไรไม่คิด
หรือว่าบางทีมีแบบเขาเรียกว่า มีมุกที่ตัวเองคิดว่าตลกอะ
แต่ว่าตลกอยู่คนเดียวครับคนอื่นยังไม่ค่อย get อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องระมัดระวังในการเป็นแบบว่าในการสวมอะไร
ก็เป็นประสบการณ์ที่ที่เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
แสดงว่าเข็ดไหมฮะเข็ดกับรายการสดไหมครับคุณกวน

เราต้องเราต้องยอมยอมรับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำ
แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆกับกับ
ทุกๆอย่างที่ที่มันต้องเป็น เราเครียด
ก็จริงผมเข้าใจนะ
แต่ว่าผมไม่ไม่อยากพูดอะไรดีกว่า ผมรู้อยู่กับตัวเองว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นยังไงหรือว่าคนรอบตัวรู้ว่าเราจะเป็นยังไง แต่ว่าเราใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า เรายังโชคดีที่ที่เรามีงานในการเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองว่าว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นยังไงดีกว่าเราออกมาพูดว่าเฮ้ยจริง ๆ มันไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำตัวเอง
ใช่เขาเป็นคนรู้จักครับก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกัน
ก่อนหน้านี้เป็นคนรู้ใจไหมครับ อืม ไม่ใช่ครับ ทำไม
แบบคุยกันคบกันอย่างเงี้ยฮะตัวผมว่า
เพราะว่าน้องออกน้องค่อนข้างออกมาตอบ เยอะ อืม เออเดี๋ยวนะ
ราะว่าเขาก็บอกว่าเอออักษร ย่อนอ นางงามนอนหนู ไม่นี่ เออ นอหนู น้ำตาลชา ลิดา

ครับ ก็มีบ้างก็

ไม่อยากให้ให้คนไปโยงว่า
อย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นคือมันไม่มีอะไรครับเรา

มันมีข่าวอะไรเงี้ยก็ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ๆจะต้องถามแต่ว่า
แต่ว่าจริงก็คือก็ไม่มีอะไรครับ
แล้วก็ผมก็ได้เจอครั้งนั้นแล้วก็
โอ้โหนานเท่าไหร่ละเป็นเดือนเดือนก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกัน

แต่ว่าไม่เคยไป hang out ไปดูหนังไปทานข้าวด้วยกันอย่างงี้เนาะ
มีบ้างตามภาษาคนที่เป็นเป็นเพื่อนกันครับ ไปกับคนไหนคะ
คนไหนคะนอนหนูคนไหนที่ไปดูหนัง ผมจะไม่เอ่ยชื่อ

แต่ว่ามันเป็นมัน

คือคือผมเข้าใจว่าการที่เรามายืนอยู่ตรงนี้

แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมยังรู้สึกว่าเราก็เป็นมนุษย์ปกติทั่วไปครับ
มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้อง hang out ไปเจอเพื่อนบ้างอะไรบ้างอะไร

ไปไหนกัน บ่อย ไปไหน มันอยากรู้ เพื่อนเพื่อนทานข้าวดูหนัง

เลยฮะ ก็ไม่ครับไม่บ่อยครับไม่บ่อย เออ
ไม่บ่อยครับช่วงนี้ทำแต่งานครับ แล้วก็ อืม อืม

แต่อองตวนกลายเป็นหนุ่มเสน่ห์แรงนะคะแรงแรง แรงเหรอ

ผมว่า ไม่รู้ส่วนตัวผมว่าภาพของผมออกมา
มันก็ไม่ได้เป็นภาพบวกขนาดนั้นด้วยครับ

เราขออยู่แบบเงียบๆของเราทำงานดีกว่า
แต่ว่าสาวๆก็มีกลัวๆเราอยู่บ้าง

ไม่ได้มีอะไรมาก เหมือนเราวางเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไว้ชัดเจนเลยว่าจะไม่ยุ่งกันจะแบบไม่เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ไม่ถึงยังไงครับวางชัดเจนยังไง ถึงว่าแยกเรื่องส่วนตัวออกไปเลยไม่อยากให้สัมภาษณ์ อ๋อไม่
เกี่ยวสัมภาษณ์ได้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราเข้าใจเป็นเรื่องปกติว่าคนจะต้องถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้คือคือเราทำงานแบบอาทิตย์หนึ่ง
หกวันอย่างน้อยอะทั้งถ่ายละครด้วยถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลยอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยตอนนี้อย่าอย่าคาดหวังอะไรทั้ง สิ้นเลย เออเรียกว่าตอนนี้เราก็แบบไม่พร้อมที่จะด
ดูแลใครว่างั้นเถอะ เออ เรายังดูแลตัวเองไม่ได้เลยพี่
โอเคฮะขอบคุณค่ะเอาใจเสริมลูก เดี๋ยวพี่
ส่วนที่ขอฝากรายการหน่อยนะ